เป็นเรื่องของวัยรุ่นวัยรุ่นมาแบบนี้ทีไรถ้าจะอ่านข่าว
แสดงว่าเป็นเรื่องไม่ค่อยดี ก่อเหตุนะคะคือจะไปทำร้ายคู่อริ ใช่
ครับ แล้วเอามีดเนี่ยจะเอาไปฟันเขาบอกเลยว่าน้องคนนี้อายุเพียงแค่สิบสาม
วิดถึงขั้นที่หัวไหล่จะขาดดูคลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ

โอ้โห คุณผู้ชมเห็นโต๊ะม้าหินอ่อนอันนั้นเมื่อกี้นี้น้องคนที่โดนฟันแล้วแขนเนี่ย
คือจะเห็นเลยว่าแขนเสื้อมันขาดไปแล้ว ใช่ มันเวอะไปแล้วอะ
มันเวอะไปแล้วเลือดโชคออกมาจังหวะโดนฟันนี่นะคะ
วิ่งตามมาฟันเขาแล้วจะซ้ำด้วยนะจะซ้ำแต่ตัวคนเจ็บเนี่ย
น้องผู้ชายคนนั้นเป็นเยาวชนนะคุณผู้ชมเยาวชนอายุสิบสามปีเอง
พยายามร้องขอชีวิตแล้วบอกอย่าฟันผมผมไม่เกี่ยวทำทำไมอะ
นั่นสิแล้วสุดท้ายเนี่ยมีพลเมืองดีที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็เลยเดินออกมาตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยวิ่งหนีหลบไป
แต่น้องเนี่ยเจ็บหนักเลยนะคะห้าทุ่มของคืนวันที่สองกันยายน
ค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดตรงบริเวณหน้าร้านตรงนี้
อยู่ที่ถนนป่าโทนที่พระนครศรีอยุธยาค่ะเห็นเลยว่าวัยรุ่นมาอาวุธครบมือ
มีมีดด้วยมีระเบิดด้วยไล่ทำร้ายกันมาเรื่อยค่ะ
จนมาถึงจุดนี้ตอนนั้นเนี่ยน้องเยาวชนชายอายุสิบสามปี
วิ่งมาก่อนแล้วถูกมีดฟันแล้วเขาก็เลยล้มลงไปตรงโต๊ะม้าหินอ่อน
กลุ่มคนก่อเหตุอย่างที่บอกจะฟันซ้ำก่อนจะหนีไปเพราะมีคนมาเห็นเหตุการณ์
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่าวัยรุ่นเนี่ยก่อเหตุอุกอาจจริงนะ
ปลาระเบิดด้วยเอามีดไล่ฟันกันส่งเสียงดังไปทั่ว
ที่สำคัญชาวบ้านบอกงงตรงที่ว่าทำไมก่อเหตุอุกอาจ
อุกอาจความหมายคืออยู่ใกล้หน้าบ้านพัก
ผู้บังคับการตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คืออยู่ใกล้หน้าบ้านพักด้วยนะของท่านผู้บังคับการ
ทำไมถึงไม่กลัวกฎหมายเลยเห็นกลุ่มคนเจ็บวิ่งมา

น้องบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่เห็นเลือดไหลนอง
รีบเข้าไปให้การช่วยเหลือค่ะ
นี่คือคนเห็นเหตุการณ์นะแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยด้วยนะคะ
ทางด้านของแม่ล่ะคะแม่ของน้องเยาวชนสิบสามปีค่ะ
คุณแม่นัทวันอายุห้าสิบปีแม่เล่าแบบนี้นะ
คือตอนนี้ลูกชายอาการหนักนะรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอยู่เลย

ที่บอกฟันถูกฟันเนี่ยเกือบขาดเลยหมอบอกว่าเส้นเอ็นขาดค่ะ
แล้วก็ทำการต่อเส้นเอ็นให้แล้วแต่ใดๆคือยังไม่รู้ด้วยนะว่า
หลังจากรักษาแล้วจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่
คุยกับลูกชายลูกบอกว่าไปเที่ยวงานที่อยู่แถวนั้น
ซึ่งงานจัดอยู่ริมถนนตรงบริเวณหน้าสภ.พระนครศรีอยุธยา
ไปกับรุ่นพี่ประมาณสี่คนนี่แม่เล่าให้ฟังนะแม่บอกลูกเล่า
ตอนนั้นรถของรุ่นพี่คนหนึ่งในกลุ่มหนึ่งในสี่เนี่ยยางรั่ว
เขาก็ยืนรอกันอยู่ตรงจุดนั้นอยู่อยู่เฮ้ยวัยรุ่นเขาไล่ตีกันมาอยู่แล้วคุณ
กลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่กันมาลูกชายเธอเนี่ยตกใจ
แม่บอกว่าลูกก็เลยวิ่งหนีแต่พอลูกวิ่งหนีไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่มัน
โอ้โหอาวุธครบมือเนี่ยเข้าใจว่าโอ้นี่คือหนึ่งในคู่อริ
ก็เลยเอามีดมาฟันน้องจนแขนเวอะแบบนั้นและอย่างที่บอกว่าพยายามจะฟันซ้ำ
แต่น้องเนี่ยร้องขอชีวิตบอกว่าไม่เกี่ยวข้องก็เลยรอดมาได้
ยืนยันว่าลูกชายไม่รู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุค่ะ
เพราะน้องเพิ่งจะย้ายมาจากจังหวัดสิงห์บุรีแล้วมาเรียนที่นี่ได้ไม่นานค่ะ
ตอนนี้รถอีกคันหนึ่งยางรั่ว เพื่อนเพื่อนสี่คนเอารถไปปะแล้วเขาอะสามคนยืนรอ รถรั่วคันหนึ่งอีกคันหนึ่งไม่ได้รั่วก็คือยืนรอ ระหว่างที่ยืนรอก็มีพวกที่ที่ว่าไล่ ตีกันอะ ถือถือมีดวิ่งมาอย่างเงี้ย เขาก็เลยตกใจแล้วก็วิ่ง

ไม่รู้จักจะรู้จักได้ไงมาเที่ยวงาน
แม่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเรื่องไม่ได้รู้จักกับใครแน่นอน
ทีนี้แม่เนี่ยมีทันแจ้งความไว้แล้วนะคะกับตำรวจที่สภพระนครศรีอยุธยานี่แหละ
อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมา
เพราะว่าก่อเหตุแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ทั้งที่จุดบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับโรงพักแท้ๆเลยค่ะ